ไปดูเรื่องที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์

เพราะว่าเรื่องนี้เขาชื่นชมกันมาก

คุณผู้ชายสองคนเขาเป็นพนักงาน
เป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟ บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ ค่ะ
อุ้มเลยค่ะอุ้มผู้โดยสารพาลงส่งถึงที่อย่างปลอดภัย
โอ้ดีจัง เออแล้วที่ต้องชื่นชมเพราะอะไร
เพราะผู้ที่เป็นผู้โดยสารนั่นคือผู้สูงอายุ
แม่มันน่าประทับใจจริงไปดูคลิปกันเลยแล้วกันค่ะ

โอ้โหคุณยายคะน่ารักจังเลยนะ น่ารักเนาะ
เป็นโพสต์ที่โพสต์โดยคุณพิมชนกไพรสุวรรณนะคะ
โพสต์ข้อความและแคปชั่นว่ารอบนี้แถมให้ชั่วโมงกว่า
แต่บริการดีถึงใจ อุ้มคุณยายลงรถไฟให้อีกน่ารัก
แบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่รถด่วนพิเศษทักษินารัฐกำลังช่วยอุ้มคุณยาย
ลงจากสถานีรถไฟบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หลายคนเข้าไปชื่นชมการบริการของพนักงานสองท่านนี้เป็นอย่างมาก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
คุณยายคุณยายที่ค่อยกำลังลงจากรถไฟท่านนี้นะคะ
คือคุณยายเล่งเฮียงหอมถวนลมอายุแปดสิบสองปี
คุณยายเดินทางมาพร้อมกับลูกสาวนะคะ
คือผู้โพสต์เฟซบุ๊กนั่นแหละคุณพิมชนกไพรสุวรรณ
จะไปงานศพที่บ้านโป่งอะซื้อรถซื้อตั๋วรถไฟ
ด่วนพิเศษทักษิณรัฐขบวนที่ สามสิบสอง
จากชุมทางหาดใหญ่มาถึงที่สถานีบ้านโป่งราชบุรี
ตอนที่กำลังจะลงสถานีก็มีเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟสองคน
เห็นว่าคุณยายเนี่ยหิ้วสัมภาระเข้าของมาเยอะแยะ
แล้วคุณยายก็อายุมากแล้วก็ไปช่วยบริการช่วยดูแลนะคะ
แต่เห็นท่าเห็นทีแล้วคุณยายอาจจะแบบไม่สะดวก
เอางี้ละกัน อุ้มคุณยายลงจากรถไฟเลยอะ อ๋อยังไง อืม
สร้างความประทับอกประทับใจให้กับลูกสาวและผู้ที่พบเห็น
คุณยายพอลงมาได้โอ้ยิ้มหวานเลยนะคะ
คุณยายคะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เราลงแบบตรงไอ้สะพานไม่ได้ใช่ไหม
การรถไฟก็ บอกไปลงประตูนู้นประตูลงประตูนู้นแล้วก็เดี๋ยวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจูงให้ ร้อยฉันก็ก้าวลงมาสองสองก้าว
แล้วเหลืออีกเก้า สามเก้าเก้าที่สามก็จะลง
ลงแล้วก็มือจับไว้อันนี้ก็บอกว่า
เขาก็รวบตัวเลยเขาบอกไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ผมอุ้มเลยว่าอย่างนี้อุ้มเลยไม่เป็นไรไม่หล่น
เราก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวกลัวล้มล้ม
เขาบอกไม่ล้มรับรองผมอุ้มไม่ล้มบอกว่า

ถูกใจมากเลย ไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวล้มนี่อุ้มมาเยอะแล้ว ใจคุณยาย
ไม่ล้มหรอก อุ้มอะไรคะ
อุ้มสัมภาระ หนักกว่านี้ก็เดินโดนมาแล้ว อุ้มผู้โดยสารใช่แหม
สุภาพบุรุษหนุ่มทั้งสองท่านนี้เป็นใคร
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปทำความรู้จักเลยนะคะ
พบกับนายกายาการิยามามุหรือคุณมามุอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพนักงานรถนอนรถนอนคือขบวนรถไฟเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคนที่อุ้มคุณยายลงจากรถไฟนะคะ

ด้วยความที่ต้องดูแลผู้โดยสารอย่างดี
เห็นคุณยายกำลังลงรถไฟด้วยความยากลำบาก
ก็ตัดสินใจแหละว่าเอาล่ะเราต้องประชิดตัวแล้ว
อุ้มคุณยายลงมาทันควัน
เขาบอกว่าโอ๊ยภูมิใจและมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยบอกคุณมามุว่าคุณยายฝากมาขอบคุณ
อยากจะบอกอะไรคุณยายหรือเปล่าคะคุณมามุ
ฝากบอกคุณยายดูแลสุขภาพให้ดีๆครับ
ถ้ามีโอกาสถ้าวันแม่ ผมอาจจะไปเยี่ยมคุณยายครับ

นี่เห็นไหมคะก็เหมือนนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเยี่ยมคุณยาย
เหมือนเสมือนเป็นญาติอีกคนนึงทีนี้มันไม่จบแค่นี้ไงคุณคะ
เราก็ตามต่อปรากฏว่าหลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไป อืม
คุณมามุมีลูกลูกสาวลูกชายโทรศัพท์มาบอกคุณมามุเลยบอกว่า
พ่อ หลังเลิกแล้วเนี่ยพ่อกลับมาอุ้มหนูด้วยนะ

อยใจน้อยใจน้อยใจ มาลูกต้องอยู่บ้าง

อาจจะอุ้มบ่อยแหละแต่ว่าพอเห็นแบบนี้ก็อยากจะให้อุ้มอีก

รีบกลับบ้านนะเดี๋ยวลูกจะขออุ้มพ่อบ้าง
เดี๋ยวสักหน่อยภรรยาก็จะบอกว่าตัวเองมาอุ้มเขาบ้างนะ
เอออุ้มกันทั้งบ้านเลย

ทีนี้ก็ลอยกันทั้งบ้านเลย แหมคุณพ่อ
แต่น่า รัก เป็นความน่ารักที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเนาะ สุดยอดจริงๆ จ้ะ